ท่านผู้ชมครับวันนี้ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์เนี่ยได้โพสต์คลิปแล้วก็ภาพนิ่งเอาไว้
เพื่อหาทางช่วยเหลือวัวสิบหกตัวถูกเลี้ยงไว้ที่วัดแห่งหนึ่งที่ประจวบคิริขัน
ใครเห็นก็ตกใจค่ะนี่ทนายภัยศาลนะฮะ
ทนายภัยศาลช่วยด้วยนี่โพสต์เอาไว้ นี่ฮะ ไหนวัวนอนอยู่เหรอคะ
อันนี้คือคลิปที่ทนายภัยศาลบอกมีคนส่งมาให้ นอนสีน้ำตาลสีน้ำตาลใช่ไหม
ตรงข้างล่างร่มสีฟ้า ว้าย มันผอมมากอะ เห็นไหม วันนี้มันมีแรงลุกไหมคะเนี่ย
แล้วสิบหกตัวเนี่ยตายไปแล้วตัวหนึ่ง อันนี้ยังไม่ตาย อุ้ย
แต่มันอะไรมันจะผอมขนาดนี้อะ ซี่โครงขึ้นกันทุกตัวเลยอะ
ดูสินี่นี่เห็นไหม โอ้โห วัวทั้งสิบหกตัวเนี่ย

หลังไปเจอวัวที่พร้อมแห้งน่าตกใจ
ซึ่งตอนนี้มีตายแล้วตัวหนึ่งเป็นซากวัวตายอยู่ข้างคอก
ก็เลยชวนทำบุญกันหน่อยนะร่วมกันไถ่ชีวิตวัวที่วัดดีไหม กระดูก

คือมันแล้วทำไมกระดงกระดูกมันอย่างนี้ทำไมไม่ฝังให้เรียบร้อย
คือตายเองแล้วก็จนเหลือแต่กระดูกอย่างนี้เหรอคะ?
นั่นน่ะสิหรือก่อนหน้านี้เคยมี
แล้วกระดูกมันมันทำไมมันทิ้งกลานเกลือน

ก่อนหน้านี้ก็มีกระดูกที่แบบมันโอ้โหอยู่ตามพื้นที่ที่วัดเต็มไปหมดอะ

มันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเองเขาก็แหม่อยากจะช่วยเหลือเหลือเกินนะฮะ

พบว่าชาวบ้านเองก็อยากจะมาถ่ายถอนชีวิตของวัวเอาไปเลี้ยงเอาไปดูก็ได้
ไม่เอา ไปฆ่าหรอกไม่ไปโรง ฆ่าสัตว์ ค่ะ เออ
แต่ทางวัดก็ไม่ยอมอีก บอกมันจะผิดวัตถุประสงค์ของเจ้าวาดองค์เก่าที่รับบริจาควัวมาจากชาวบ้าน

เลี้ยงอยู่ที่เนี่ยถ้าตายเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะต้องห่มด้วยผ้าเหลืองทำพิธีสวดพิธีกรรม
หากวัวถูกถ่ายชีวิตออกไปเนี่ยเดี๋ยวทำไม่ถูกพิธีกรรมของอดีตเจ้าวาดที่เคยสั่งเสียเอาไว้
คือถ้าตายก็ได้แค่ฝังไม่ได้ทำพิธีกรรมให้ คนในโลกออนไลน์ก็เลยถามกันใหญ่ว่าเออตกลงยังไง

แล้วจะเอาไว้แล้วก็เลี้ยงดูอย่างนี้เหรอ แล้วเวลาวัวตายไม่ฝังซากวัวเหรอ กระดูกวัวทำไมมันแบบเกลื่อนกลาดพื้นที่วัดแบบนี้
ท่านผู้ชมครับล่าสุดนะฮะผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับก็ได้ถามกับทางพระที่วัดนะครับ
ยืนยันว่าวัวที่ญาติโยมนำมามอบให้กับวัดทางวัดไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะเลี้ยงดูให้น้ำให้อาหารดูแลอย่างดี
แต่ช่วงนี้เนี่ยมันเข้าสู่ฤดูร้อนมันหาย่ามาให้วัวกินยากมาก แต่ก็ยังมีฟางกับอาหารเม็ดที่ให้กินนะ
ส่วนที่ผอมแห้งอะนะ คือแหมก็ที่วัดก็เลี้ยงแบบบ้านๆไงมันไม่ใช่วัวขุนไง ค่ะ
จะได้อ้วนพลีอยู่ตลอดเวลา เรื่องกระดูกวัวที่เห็นแบบกระจัดกระจายเกลื่อนกลาดเนี่ย คือหมาเนี่ยมันไปขุดไง
วัวตัวไหนที่ตายทางวัดก็ทำพิธีอย่างดีแล้วก็ฝังซากอย่างดีแต่หมามันไปขุดดินแล้วเอากระดูกวัวมาแทะเล่น
ดูแลให้สมบูรณ์ได้ไหมแล้วค่อยส่งกลับคืนวัด
มีทางปศุสัตว์ก็มาช่วยในการดูแลแล้วก็ตกลงกันได้นะครับ พวกเราชาวพุทธเราจะช่วยกัน และเชื่อว่าทุกสื่อมวลชนจะช่วยกันนะครับ ที่ทำให้สัตว์ต่างๆ เหล่านี้ถูกไถ่ชีวิตไปอยู่ตามวัดต่างๆนะฮะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีให้มาช่วยวัดด้วยนะครับ
ไม่ใช่ว่าเอาอะไรมาไว้วัดอย่างเดียวแล้วก็ต้องเข้าใจวัดด้วยเข้าใจพระด้วยนะฮะทนายขอบอกแค่นี้วันนี้เรามาเพื่อจะมาช่วยสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ถือว่าทุกคนเป็นสัตว์โลก
เรามาด้วยใจที่เป็นธรรมแล้วก็เป็นบุญด้วย
รักษาการประสุทธิ์จังหวัดประจวบคิริขัน
บอกว่าวัวทุกตัวตรวจสอบแล้วนะครับ

แต่ว่ามันซุดโทรมมาก
ในข้อก็มีแต่วัวตัวผู้ด้วยนะฮะ
มันก็เลยมีการข่มขู่กันจากตัวที่เป็นจ่าฝูง
หากได้รับการดูแลในสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น

เดี๋ยวมันจะกลับมาสมบูรณ์
วัวตัวที่ตายตอนนี้ก็ได้เอาไปดูแล